ส่วนวันศุกร์ก็หกโมงเย็นค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะนี่ไลน์เลยนะคะ

อ๋อหนุ่มผู้ไม่เพ้อหนุ่มผู้มีหลักธรรมโถ
มีคนหลายคนมาถามว่าฉันทะเลาะอะไรกับเธอทำไมเธอปากเสียมาด่า
ฉันเรื่องที่แบบมือถือสากปากถือศิลป์นะ

เลศฉันไปไหนมีแต่คนย่าฉันอายุแปดสิบสาม
ปากเดินสายบุญแต่ใจเดินสายบาป โอ้อีเลว
จริงนกเนี่ยนะนกที่มันบินแล้วมันขี้บ่อยเนี่ยนะ
ยังไม่มากเท่าบาปที่มดดำมีเลย หนุ่ม

เมื่อก่อนตั๊กแถลดช่างแต่งหน้าเนี่ย

ทหารโทรมาแล้วส่งไลน์มา ว่า

บ้า

เอาไปนายกตรวจเช็คสายตาก่อนเข้าประชุมค รม ก่อนอื่นเลยนะฮะวันนี้ช่วงนี้นายกออกมาอย่างแรกนายกจะให้สัมภาษณ์ไม่เกินกี่นาทีกี่นาทีเรารู้กันอยู่แล้ว
กจะไม่พูดเยอะแล้วต่อไปนี้นายกก็จะมีเว

โดยแพทย์จากสถาบันสุขภาพเด็ก

พบว่าข้างซ้ายเนี่ยยาวไปหนึ่งร้อย
ส่วนข้างขวาเนี่ยยาวไปสองร้อยห้าสิบ

เป็นเครื่อง ไหน ไม่แล้วทำไมเด็กไปตรวจให้ท่าน ท่านดูให้เด็ก ท่านดูให้เด็ก อ้าวแล้วทำไม
เป็นเป็นหมอดูตาซะเหรอ ฮะ ไม่
ก็แบบว่าลองทดลองดู คือนายกคงจะเกิดอารมณ์

มาตรวจของนายกปุ๊บขอกลับไปตรวจของเด็กบ้างสิคนที่มาจะไป
ยังไงนึกออกไหมก็นายกบางทีเขาก็มีอารมณ์ขัน

ก็พี่เขาบอกเองไงว่านายกเป็นคนตลก
ตลกมากไหม เขาเป็นคนบอกเองพี่เขาบอกเองเลยพี่เขาบอกเอง ใช่ใช่
นายกเป็นคนเหรอบางทีก็ตลก
ตลกจนอยากจะรู้ว่านายกจริงเป็นคนดุขนาดไหนอะ

รู้สึกจะไปอยู่แต่รู้เลยว่าภรรยาน่าจะดุ
เพราะนายกเวลาภรรยาไปเนี่ยดูนายกจะไม่

ไม่สงบแต่จะไม่ฉุนเฉียว

เป็นธรรมดาอยู่แล้วผู้นำก็ต้องกลัวเมียทุกคนนั่นแหละ

แสดงว่าดุพอสมควร
เขาบอกว่าจะเป็น เอาไม้ตีไหม ไม้ตีไหม ทำยัง
บางทีอย่างตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยนายกอารมณ์ยังไม่ค่อยยังไม่ขึ้นเท่าไหร่
ในช่วงหกเจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็บอกว่านายกอารมณ์ยังดีอยู่

ตายมีคนแฮชแท็กหายายแพทย์นับมาใหญ่เลยอะ

สุดฤทธิ์คนให้กำลังใจแล้วก็โอ้โหทีมแพทย์ ทีมแพทย์

ว่าผู้หญิงที่เป็นดาราสวยไม่จำเป็นจะต้องหาเฉพาะผัวรวยแล้วก็หล่อ

ส่วนใหญ่จะต้องหาสามีรวยหรือก็ต้องหล่อ

ผมเห็นเมื่อวานคุณส่งไลน์มาบอก
หิว คุณคุณคุณบอกเลยคุณอยากให้เอาเขาถอดรองเท้าแตะตีหน้าคุณ อีบ้า
รีบตบปากก่อนเดี๋ยวก่อนอีบ้า
คนเห็นคนนี้ไม่ได้ไงที่เวลาแบบว่าขุดถนนที่เจาะ

เข้าเรื่อง เมื่อวานนี้คุณแพทย์ก็ได้มีการออกมาแถลงข่าว เป็นยังไงบ้าง
นะครับก็เปิดโต๊ะแถลงข่าวเลยนะครับนี่นะฮะให้ดู นี่นะครับ ได้เห็น
คุณแพทย์ก็ออกมาบอกแล้วนะครับว่าจริงแล้วเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณแพทย์เนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร
แต่ก็ยอมรับทุกอย่างนะครับว่าจริงแล้วเนี่ยตัวหลานสาวคือน้องนาฟเนี่ยผิดจริงที่ไปด่าเขาก่อนใน เฟซบุ๊ก นะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้มีการสอบถามกันไป
คุณแพทย์ก็บอกว่ารู้จักผู้ชายคนนี้เพราะผู้ชายคนนี้เป็นคนดีนะฮะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยหลายๆคนไปบอกว่าทำไม
ถึงไม่เลือกเลย คุณแพทก็บอกว่าผู้ชายที่เข้ามาในชีวิตแล้วก็สังคมเนี่ยอยากให้รู้อ่าบอกว่าอ่าบอกว่าจริง ๆ แล้วมีคนบอกว่าเธอในยไฟต่ำแต่คุณแพทก็ตอบดีๆนะเขาบอกว่าอย่าไปดูถูกคน คนเราเนี่ยไม่ได้วัดกันที่ฐานะหรือว่าเงินทอง แต่วัดกันที่จิตใจ เมื่อวันหนึ่งที่เขาอ่าเขาเข้ามาในชีวิตเนี่ยเขาดีมาก

เชื่อใจเขารักเขาทั้งครอบครัวนะฮะไม่ได้มองที่ชนะของเขา
แต่เราคบคนโดยมองที่เขาจริงใจหรือเปล่าขอให้เขารักเราแล้วก็รักครอบครัวเท่านั้นเอง
พอแล้วนะฮะเขาบอกว่าแต่ก็ยังโชคดีที่หลายคนถามว่า
ทำไมถึงไม่เปิดไม่เปิดตัวไปเลยเปิดเผยไปเลย เออเขาเอาไปด้วยตลอด

แต่ที่เธอบอกว่าเธอยังไม่เปิดตัวก็ถือว่าเป็นการโชคดีไปนะ
เพราะว่าจริงก็มาเลิกกันซะก่อนไม่งั้นคงจะแบบมีเรื่อง
เด็กมันก็จะขับรถให้ถึงเวลาปุ๊บไอ้แพทย์ถ่ายละคร
เด็กมันก็จะเอาเสือมาปูนอนอยู่ที่กองพี่ไก่
เพราะฉะนั้นแต่คนคิดว่าเป็นคนขับรถ

แต่คุณเห็นง่ามเท้าที่เขาแต่งเท้าแตะแล้วคุณ
คุณชอบใช่ไหมคุณน้ำลายหกนะ

เอาจริง ๆ ก็ผมเห็นคุณ ไม่มีไม่มี คือ หาเข็มทิศใช่ไหมรองเท้าแตะเข็มทิศ เขาใส่หนี ก็ใช่ไง

ไม่เขาบอกว่าเขาเคยคบกันกับน้องแพทย์นี่แหละ
แต่ละคบกันประมาณเก้าเดือนแล้ว
ก็นานนะเว้ยพี่เก้าเดือน

แต่ก็เรียกว่าเก้าเดือนเนี่ยก็เรียกได้ว่าก็พอจะรู้ใจกันอยู่พอสมควร
แล้วก็ ความคิดเนี่ยพอเวลามันเอาเข้าไปจริงแล้วเนี่ย

แม่ พูดไปเดี๋ยวก็เป็นประเด็น
ผู้ชายเขารู้สึกว่า ฉันเหนื่อยมากเลย

มันพูดอะไรมาเป็นความจริงเดี๋ยวก็เป็นประเด็นอยู่ดี
ทำไมอีกคุณนายม้าเป็นอะไรอีกความคิดส่วนตัวคุณนายม้า

คนเราเนี่ยนะคือจริงเนี่ยนะไม่ว่าจะสถานภาพแบบไหน
อันนี้ไม่ ได้อยากจะพูดแล้วนะอันนี้ที่พูดเลยไม่ได้อยากจะ เป็นอะไรด้วยเนี่ยใช่ใช่ไม่ก็
คือเราต้องปูความนิดนึง
คือจะเป็นแบบไหนอะไรเนี่ยจะสูงจะต่ำจะเต้จะต้อยอะไรอย่างนี้
มันมันไม่มีปัญหาหรอก แต่ปัญหาที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็ คือว่าถูกต้อง คือ
ต้องภาษาเดียวกัน

ใช่ ภาษาเดียวกันมันมาจากไหน

คุณเรียนหนังสือในโรงเรียนที่เท่ากันหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
ทำไมคุณไม่คบกันล่ะทั้งหมดสี่สิบห้าคนในห้องเรียน

ทำไมคุณถึงได้แบบว่าแยกไปคบกับคนนู้นกลุ่มหนึ่ง

หรือว่าบางคนไปคบกับอีกคนละห้อง

ก็เพราะว่ามันจะต้องหาคนที่ พูดภาษา เดียวกัน ได้ คุยภาษาเดียวกัน ได้ อื
คือมีจริตเหมือนกันมีรสนิยมเดียวกัน
เข้าใจไหมพูดภาษาเดียวกัน

ไม่สิ แน่ใจเหรอ

ถ้าสมมุติว่าภาษาเดียวกันจริงแล้วแล้ว
แล้วผู้ชายเขาจะมาพูดอย่างนี้ได้ยังไงว่า

ตอนแรกแพทย์ก็ไม่ยอมกักตัวเอาไว้เพื่อที่จะพูดคุย
แต่ตนยืนยันว่าจะเลิกภายหลังจากที่เลิกกับแพทย์
ก็ได้กลับมาคืนดีกับเบ้นแฟนเก่าเขานะ
เขาบอกว่าเขาคิดแล้วว่ามันไม่เหมาะสม

ใช่เพราะว่าพอมันอยู่ไปนานแรกเนี่ยน้ำต้มผักก็ว่า
อันนี้คือผมคือผมไม่ได้นู่นไม่ได้นี่ไม่นั่นเลยนะ

ผู้ชายเขาออกมาสัมภาษณ์เมื่อวานเนี่ย

เขาบอกอ๋อไปที่ไปทำบุญ
ที่สถานที่เด็กกำพาที่หนึ่ง

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนมาขอเบอร์โทรศัพท์เขา

เนี่ยชอบอยากจะคบ ให้ให้มาเจอเนี่ยคือผมไม่รู้คือฝ่ายผู้ชายพูดแบบนี้ไง อ่า
แต่แพทย์พูดบอกว่ามีช่วงที่แพทย์เนี่ยเหงามาก
แล้วเสร็จแล้วก็ไปซ้อนมอเตอร์ไซค์กับพวกเด็ก
เพื่อที่จะไปดูไฟวันเฉลิมในช่วงนั้นปีหนึ่งปีที่แล้วนู่น

ไม่แล้วเสร็จแล้วเขาบอกว่าช่วงนั้นเขาไม่ได้มีความรู้สึกว่าเขา
เขาแบบว่าจะชอบอะไรลักษณะแบบนี้
แต่ว่าพอมันเหงาก็อยากจะรู้ว่าเขาไปทำอะไรกันวิถีชีวิตนี้เขาเป็นยังไง
นางก็เลยซ้อนไปกับพวกแว้นเพื่อนของเขา
ก็คือไป พอ ไปเนี่ยแล้วเนี่ยไปจอดรถอยู่กำลังดูไฟที่ใดที่หนึ่งเนี่ย ก็เลยไป เจอคนนี้
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนางเนี่ยก็จะเดินไปแบบว่าซื้อน้ำซื้ออะไรต่ออะไรต่างนะ
ผู้ชายซื้อขนมลูกอมอะไร ผู้ชายก็บอกว่า
ขอเม็ดนึงสิผู้ชายแซว
นางก็จะหันมาบอกว่า

ในลักษณะความห่ามของไอ้แพทย์น่ะเองเข้าใจใช่ไหม

แล้วเสร็จแล้วเนี่ย เหมือนกับไปจีบเขาอะ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนางก็นางก็นางก็บอกว่านาง
นางก็บอกว่าอ่าไม่ได้ก็
คือแบบว่าไม่ได้ ติดต่อ วันนี้มาครบทั้งครอบครัวเลย

ก็คือรู้จักกัน
แล้วแลกเบอร์กันนะตรงนั้น

หลังจากนั้นก็ลุยติดต่อกันใหม่ตลอดเลย

นี่คือจากปากของแพทย์เองนะ

มันมีคนอย่างนี้นางเอกตั้งหลายคนที่มีแฟนเป็นอย่างนี้
ใครล่ะบอกสิ ใคร

เอาเดี๋ยวนี้สิเมื่อก่อน ไม่นับ เอาอย่างนี้ดีกว่า
เมื่อก่อน เออให้คุณไอ้มาเล่าเราก็
ไม่ใช่แต่มันยืนยงไหมล่ะ

ก็เพราะมันไม่ได้ภาษาเดียวกัน

อีบ้าเอาอะไรฉันมาเทียบรสนิยมเลย

ล้างบ่อปลาล้างบ่อปลา ล้างบ่อปลาใช่ไง
จ้างเด็กล้างบ่อปลา สามร้อย บาท ต่อ ให้มี รสนิยมทางนี้นะ

แต่พอเดี๋ยวพอนั่นแล้วนะ

แต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมรู้สึกแบบไม่ดีเลยคืออะไรรู้ป่ะคือคนเนี่ย

ไม่ใช่คือคนเนี่ยไปว่าฝ่ายชายเขาว่า

ไปว่าเขาไม่ดี เราไม่ได้ไปว่าใครเขาหรอก
แต่ว่าพออยู่เข้าไปนานเนี่ยนะด้วยวัยต่างกันผู้ชายเนี่ยอายุน้อยกว่าผู้หญิง
เองอะไอ้แพทย์สามสิบแล้วอะ ไอ้แพทย์จะสามสิบแล้วนะ ไม่ใช่ว่า
ก็ใช่ไงแล้วคุณลองคิดดูซิความคิดมันสวนทางกันอยู่แล้วระหว่างวัย
แต่ก็มีว่าผู้หญิงในจุดสักนิดนึงมันก็จะเริ่มชอบผู้ชายเด็ก ไม่หรอก

ดรเขาก็บอกว่าเขาก็ถามแล้วแต่ว่าพี่ลองคิดดูนะในความเป็นจริงอะ
ผู้ชายคนนี้เขามาดูแลแม่แพทย์แบกอุ้มขี่หลังทุกอย่างให้
แล้วผู้ชายรวยที่ไหนเขาจะมาทำให้

ก็จริงของแบบนี้มันทำให้ได้อยู่แล้วด้วยความมีความรู้สึกว่ารักและเสน่หา
เข้าใจคำนี้ไหมก็ทำให้แต่ระยะเวลาพอมันเนิ่นนานเข้าเนี่ย
มันไม่ได้ เออมันไม่ใช่ก็คือทำให้ มันก็ไม่ไหว
แต่มันต้องมีเรื่องอื่นในเรื่องที่ว่าจะต้องอยู่ด้วยกันกับแพทย์
จะต้องคุยกันยังไงออกสังคม คุณเวลาเขาไปออกสังคมไป

ไม่ฉันเบื่อพวกเธอที่เธอไม่เข้าใจเรื่องแบบนี้
ฉันเบื่อพวกเธอว่ะเห็นไหมล่ะนางว่า เธอฟังนะ เออเธอฟังนะ เธอเป็นผู้ชายแท้ๆใช่ไหม
การที่ไปไหนกับผู้หญิงที่ดูเด่นกว่าแล้วตัวเองดูด้อยกว่า
เคย อีโก้ของผู้ชายมันแหมพวกเธอนี่มัน
เป็นสมัยก่อนไงเราแบบกระโหลกกะลาไงแล้วก็บอกมาเคยมามีแฟนเป็นดารา
เขามีลูกไปสองแล้วนางแบบคนนั้นน่ะ
โดยรวมก็ตอนนี้เป็นหนังคนละม้วนเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามกัน

ช่วงหน้ามีออปชั่นพิเศษให้พี่ม้า
เรื่องให้นาง อารมณ์ดี ใส่ จูเทียมเปิดซิงได้

ว่ะนางว่า เดี๋ยวกลับมา